พี่ใหม่เจริญปูระ แซ่บมากยืนเท้าสะเอวด่าอยู่บนบันไดฉันดูแล้ว
เป็นเบลล่ามากเพราะว่าเป็นก้าอยู่ที่ตาคลีตาคลีไง
นะคะก็เรื่องราวมีเจมส์จิรายุมาเล่นด้วยคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้เจมส์บอกว่ารีบถ่ายรูปผมเลยดังแน่นอน
ก็พี่เนี่ยแหละค่ะพี่องค์พี่ออฟเนี่ยเป็นลูกพี่ออฟเป็นคนกำกับเป็นคนดูแลทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยไปเมาส์มอยว่าเรื่องนี้มีเบลล่าเล่นด้วย
ซึ่งเขาจะมีแก๊งจีรานีตั้งแต่แรกเลยนะคะเป็นคู่จิ้นเนี่ยจะได้มาเจอกันจะได้จิ้นกันหรือเปล่ารวมไปถึงบทบาทเรื่องนี้จะยังไงบ้าง
พี่ใหม่เนี่ย ตอนที่ก่อนเข้าฉากก็เป็นอีกคนนึงพอเข้าฉากแล้วเป็นตัวละครแล้วแถมเอาเรียกว่าพลังงานมาเยอะมากครับเล่นเต็มอินเต็มทุกอย่างแบบเล่นเต็มมากๆครับในในทุกๆฉากที่พี่ใหม่เล่นเลย มีอยู่ติ่งจิรณีอยู่บ้างเพราะเรื่องนี้เล่นกับเบ
อเจมส์ก็ได้เจอกันเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เจอกันในมุมที่เป็นรักกันผู้กันแต่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือมากกว่า